เร็วแรงทะลุไม้กั้น

มอไซค์ออกไปก่อนหรือเปล่า เกือบโดนมอไซค์ นี่ค่ะ อ้าว
เร็วแรงทะลุไม้กั้นไปเลยค่ะไม้กั้นหักเลย

ไม่มีร่องรอยเบรกด้วยนะคะเป็นรถเก๋งสีดำป๊าบมานี่เลยค่ะ
มอเตอร์ไซค์ถึงก็ตกใจเลยนะเพราะว่าเกือบจะโดนเขาอะ

นี่เป็นคลิปเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นตรงทางรถไฟนะคะที่อยู่ตรงอโศก
ครับแยกอโศกตรงนั้นก็เป็นถนนใหญ่อยู่นะคะ
คือเขาบอกรถสีดำคันนี้ไม่รู้ว่ามองไม่เห็นหรือประมาทหรืออะไรกันแน่
มาอย่างเร็วเลยโดยไม่สนใจเลยว่าตรงนั้นจะมีมอเตอร์ไซค์อยู่ไหม
พุ่งทะลุไม้กั้นจนไม้กั้นหักเกือบดีดไปฟาดหน้ามอเตอร์ไซค์ที่จอดอยู่ค่ะ
ข้อความบอกว่าแรงทะลุเครื่องกั้นแฮชแท็กอย่าหาทำ
รถยนต์ชนเครื่องกั้นจุดตัดถนนอโศกแล้วหลบหนี
เจ้าหน้าที่ผู้เกี่ยวข้องอยู่ระหว่างตรวจสอบวงจรปิดที่อยู่ใกล้เคียงเพื่อหาเลขทะเบียนรถ
ทีมข่าวเราลงพื้นที่นะคะเป็นจุดแอร์พอร์ตลิงก์มักกะสันค่ะ
ครับราวกั้นที่ถูกชนพังเสียหายเนี่ยคือมีการซ่อมแซมเบื้องต้นแล้ว
แต่ยังคงใช้งานไม่ได้นะคะ ถามในโต้งค่ะเขาเป็นคนเห็นเหตุการณ์เขาบอกว่า
ตอนเกิดเหตุนี่นะ เสียงสัญญาณไฟขออภัยเสียงเตือนรถไฟก็ดัง
สัญญาณไฟก็เห็นอยู่ว่าห้ามผ่านไอ้เครื่องกั้นราวกั้นมันกั้นลงมาจนกั้นลงมาสนิทแล้ว
ไม่ได้แบบกำลังจังหวะลงมาด้วยนะมันลงมานิ่งแล้วอะ
รถเก๋งสีดำคันนี้นะไม่มีเบรกเลยขับพุ่งชนราวกั้นอย่างแรง
เหตุการณ์เกิดขึ้นประมาณสักเจ็ดโมงเช้าถึงแปดโมง ครับ
ปริมาณในตรงนั้นเนี่ยรถค่อนข้างที่จะน้อยหน่อย
ก็เลยไม่แน่ใจว่าเขารีบหรือว่าเขายังไง
แต่ว่าจริงแล้วจังหวะที่ชนผ่านไปแล้วเนี่ย
รถเก่งสีดำคันนี้เขาหยุดแป๊บหนึ่งก่อนนะคะ
แล้วนายท่ารถไฟมักกะสันก็เข้าไปคุยกับเจ้าของรถด้วย

ใช่เห็นว่าเป็นผู้หญิงสูงอายุ
ลักษณะคือแกก็ตกใจเล็กน้อยค่ะแต่หลังจากนั้น
ตามตัวไม่เจอ ก็มีเสียงดังป้องแวงป้องแวงป้องแวงรถเขาก็ให้สัญญาณเขาก็ ชะลอแล้วว่าเห็นไอ้นี่จะลง

มันเป็นวันอาทิตย์ด้วยไงวันนี้ อ๋อ
แล้วรถมันโล่ง รถมันโล่ง

รถมันยังรถยังไม่เยอะอย่างขนาดนี้
ว่าโล่งเลยเจ็ดแปดโมงเช้ามันเป็นวันอาทิตย์ก็เลยโล่งๆ
ว่าโอ้แต่แบบว่าเขาคงแบบไม่ได้มองมั้งอะไร
ว่าเขามองไม่เห็นหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยเขาก็อยาก

อายุเยอะแล้วอะ เขาคงมองไม่เห็นอะ
ที่น่าตกใจกว่าก็คือว่าในโต้งบอกว่าจริงถนนเส้นนี้
เกิดเหตุแบบนี้บ่อยมาก ครับ
คราวก่อนเนี่ยหลายปีก่อนเนี่ยร้ายแรงถึงขั้นชนคนตายด้วยซ้ำ
เขาก็เลยอยากจะฝากว่าโอ๊ยใครสัญจรผ่านเส้นนี้เนี่ย
ไฟเนี่ยมันจะมีเนินเล็กๆอยู่ ตรงนี้เนี่ยใครมาเร็วๆรถก็เหินเป็นประจำเหมือนกันเกิดอุบัติเหตุกันไปอีก แต่คือหลายคนนะตั้งข้อสังเกตว่าเครื่องกั้นน่ะมันลงมาจนสุดแล้วมันไม่ได้แบบกำลังแบบติ้งติ้งติ้งเพิ่งลงมานี่คือลงมาจนสุดแล้วแล้วพุ่งชน คือมันอันตรายมากๆเพราะถ้าเกิดรถไฟรถไฟพุ่งมาเนี่ยคือ มันถึงชีวิตได้เลย อืม อะก็ที่คนที่เห็นเหตุการณ์บอกในท่ารถไฟตรงนั้นเขาไปคุยด้วยแล้วนี่ใช่ไหมแต่รถ ก็ขับออกไปเลย ก็เลยไม่รู้ว่ามองไม่เห็นหรือว่าประมาทหรืออะไรยังไงนะฮะแต่เรื่องขับรถเนี่ยคือ ค่ะ เข้าไปเลย อืม
มันต้องระวังกันจริงนะครับ ที่สำคัญก็คือเราเองเราก็ต้องเคารพกฎจราจรทุกสิ่งทุกอย่างด้วย ใช่ค่ะ ค่ะ